คุณผู้ชมทุกวันนี้เราจะไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังตัวให้ดี
เผื่อว่ามีใครแอบเดินตามมาอุ้ย
อาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะคุณคุณคะตอนนี้
ต้องระวังกันเองนะคะแต่ถ้าหากว่าเราเป็นคนแอบตามคนอื่นบ้างล่ะ
ระวังเขาจะจับได้แบบนี้นะคะ
จัง เฮ้ยเจ้ามนุษย์ นี่นี่ตามอยู่ แอบแอบแอบตาม เอ้ยเรารู้นะเรารู้นะ เรารู้ นะ เออ เดี๋ยว มัน เออเจ้ามนุษย์ตามเรามาใช่ไหม

คือเอียงคอมาเลยอะ
เวลาหมาเอียงคอนี่มันเป็นพฤติกรรมที่บอกว่ามันกำลังสงสัยใช่ไหมคะ
คอแข็งคอแข็งมาเลย
ธิบายซิยังไงตามมาทำไมยังไง

นั่น ถามใช่ไหม

กว่าเนอะจริงเรื่องของสัตว์เลี้ยงเนี่ย